สมุทรปราการค่ะแทงกันตายด้วยเงินพันสองร้อยห้าสิบบาท
เป็นคนงานชาวเมียนมานะคะเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
นั่งโก๊งเหล้าอยู่ในห้องเพื่อนอีกคนนึงเดินบอกว่า
ขอยืมเงินพันสองห้าสิบได้ป่ะโอ้ทะเลาะกันไม่ให้ยืม
ไม่พอใจทะเลาะกันเบื้องต้นเขาบอกผู้ตาย
ก็เลยมีการยื้อแย่งมีดแล้วก็จ้วงแทงกันตายค่ะ
ห้องพักแบบนี้นะคะเป็นหอพักสองชั้นนะคะ
ห้องเกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องหมายเลขหนึ่งอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ
อยู่ที่พื้นที่ตำรวจสพสาขลานะคะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ ผู้ตายคือนายซอเปียงโกอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
โดนแทงเข้าไปที่หน้าอกกับหน้าท้องสี่แผลอาวุธสังหารคือมีดทำครัวปลายแหลมยาวประมาณสิบนิ้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยตีสองครึ่งเช้ามืด คนก่อเหตุชื่อเนียงโกโกเป็นเพื่อนกันนี่แหละ
อยู่ห้องเดียวกันด้วยก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลย
เราส่งพิติคุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่สภ.สาขลานะคะ
นายเนียงโกโกเนี่ยหนีไปไหนได้ไม่นานหรอกค่ะตำรวจรวบกลับมาสอบปากคำที่สภแล้ว
ลักษณะเห็นพี่ติบอกว่าเนี่ยค่ะค่อนข้างอ่อนเพลียนั่งก้มหน้าตลอดเวลาเลย
ช่วงเที่ยงเนี่ยตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปชี้จุดเกิดเหตุที่ห้องเช่า
ภาพห้องเกิดเหตุนี่เลือดยังอาบอยู่เลยอะค่ะ พูดไทยได้ไหม
ส่วนจุดที่ผู้ตายเสียชีวิตคือหน้าห้องดูสภาพห้องเกิดเหตุ
คือเลือดกระจายเต็มพื้นที่เลยนะคะ
นายเนียงโกโกคนก่อเหตุเขาเล่าผ่านล่ามชาวเมียนมาร์บอกว่า
เขากับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันพักอยู่ห้องเดียวกัน
เมื่อคืนก็อยู่ในห้องกับผู้ตายเขาขอยืมเงินผู้ตายพันสองร้อยห้าสิบบาท
ผู้ตายก็เลยไม่พอใจ อะแล้วเขาก็ไปนอน
ส่วนผู้ตายนั่งกินข้าวกินเบียร์อยู่ในห้องจนกระทั่งผู้ตายกินข้าวหมด
อยู่ก็ถือมีดเข้ามาแทงเขาโดนที่นิ้วมือ
ก็เลยมีการต่อสู้ยื้อยุดยื้อแย่งมีดกันเป็นจังหวะชุนละมุน
พอเขายื้อมีดมาได้เนี่ยผู้ตายก็คลานหนีออกไปหน้าห้อง
เขาก็เลยใช้คำว่าจ้วงแทงพี่อุ๋ยอืม
แต่จ้วงแทงถึงสี่ครั้งค่ะ
เพราะว่าไปกินข้าวคนคนตายไปกินข้าวแล้วก็เอา ใส่ข้าวแล้วก็เอามีดมาแล้วก็
สื่อสารระหว่างผู้ก่อเหตุกับตำรวจตลอดเวลา ขณะชี้จุดเนี่ยค่ะมีชาว
เมียนมาที่อยู่หอพักเนี้ยชะโงกดูการชี้จุดจากชั้นสองลงมาด้วย นี่เห็นไหม
เขาก็สนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงแบบไหน
พอมีการเก็บพยานหลักฐานชี้จงชี้จุดทำแผนอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุขึ้นรถกลับโรงพัก
เราได้ภาพวงจรปิดห้องเช่ามาด้วยค่ะ
ตีสองสี่สิบเอ็ดนาที มันจะเร็วกว่าเวลาจริงเจ็ดนาที
นี่นี่นี่คนก่อเหตุใส่ชุดเดิมเลยเห็นไหมพี่อุ๋ย วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งออกมาจากห้องพักมุ่งหน้าไปทางหอพักอะค่ะ

แล้ววงจรปิดของบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับทางเข้าห้องเช่าตอนตีสองสามสิบสามนาที
ก็จับภาพผู้ก่อเหตุนี่ วิ่งออกมาจากหอพักแล้ววิ่งหนีไปตามถนน
ก่อนจะ กลายเป็นเดินเร็วๆจากวิ่งก็เป็นเดินเร็วๆแล้วก็เดินเดินเดินหนีไป
ตีสองห้าสิบเอ็ดนาทีวงจรปิดจับภาพผู้ก่อเหตุ เดินผ่านร้านสะดวกซื้อ
นี่ หมามันยังเห่าเลยอะค่ะ เหมือนหมามันรู้หรือเปล่า หรือแค่ไม่คุ้นหน้า
คนก่อเหตุก็เดินหนีไปเรื่อยแบบนี้แต่สุดท้ายก็ถูกรวบได้นะคะ
ได้คุยกับนายเมาชาวเมียนมาที่อยู่ห้องติดกับห้องเกิดเหตุเขาบอกว่า
คนก่อเหตุกับคนตายทำงานที่เดียวกันคนก่อเหตุอยู่มาก่อนแล้วคนตายเพิ่งเข้ามาอยู่ด้วยประมาณ สองถึงสาม เดือน
ทั้งสองคนไม่เคยทะเลาะกันเลยนะมีเมื่อคืนนี่แหละได้ยินเสียงแปลกเหมือนคนร้องให้ช่วย
เลยมาเปิดห้องดูก็เห็นว่าคนก่อเหตุอะนั่งคร่อมตัวคนตายแล้วก็เอามีดแทงแทงแทงแล้วเอามีดมาจี้คอคนตายด้วย
ตัวเขาก็บอกเฮ้ยหยุดหยุดหยุดคนก่อเหตุถึงได้วิ่งหนีไป

อย่าเป็นอย่างนี้แหละไม่อยากเป็นทะเลาะกันอย่างนี้แหละค่ะ
หนูก็มามาประเทศไทยทำงานด้วยกันแล้วก็ส่งเงินบ้านด้วยดูแลพ่อแม่ด้วยใช่ไหมคะอย่าเป็นอย่างนี้แหละไม่อยากไม่อยากเป็นทะเลาะกันอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยคือเธออยากจะฝากบอกเพื่อนร่วมชาติอะชาวเมียน มาทุกคนแหละที่มา ทำงานอยู่ที่เมืองไทย ဒီ ထိုင်းမှာလောက်လာလို့တဲ့ မြန်မာပြည်သား တွေအကုန် လုံး။
ทุกคนก็มา ทำงานเพราะ ว่าอยากจะ ส่งเงินกลับไปดูแลครอบครัวที่บ้านกันทั้งนั้น မှာချင်တယ် ပေါ့နော် ဒီ မဖြစ်စေ ချင်ဘူးပိုက်ဆံစုစ
เป็นเพื่อนร่วมชาติกันอย่ามาทะเลาะกันอย่ามาฆ่ากันเองที่นี่เลย
ได้คุยกับลูกเจ้าของห้องเช่าคุณภัยศาลนะคะบอกว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันเลยก็เห็นออกไปทำงานด้วยกันตามปกติ
จนเพิ่งมารู้เนี่ยว่าเอ้าสาเหตุการก่อเหตุมาจากเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเองเหรอเนี่ย
ตอนนี้ห้องที่เกิดเหตุก็มีการทำความสะอาด
แล้วก็เดี๋ยวจะนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
จะลดค่าเช่าห้องสำหรับคนที่อยู่ด้วย
ผมเห็นเขาเดินมาด้วยกันทำงานด้วยกันไม่ได้มีไม่มีประเด็นไม่มีอะไรเลยใช่
ปกติเราจะให้โอกาสเนอะทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
เพราะมันมีการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุแรงขึ้นกว่านั้นไปเรื่อย

เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
แล้วก็นำตัวคุมขังเรียบร้อยแล้วค่ะ